สวัสดีค่ะควรดี้ค่ะมันไม่มีชื่อหรัสมาแล้วนะคะวันหยุดแบบนี้ค่ะจะเจอกันเราสองสาวนะคะเรื่องขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ความสำเร็จในเรื่องของผลงานนะคะอย่างงานที่เกาหลีเนี่ย
กระแสก็ได้ดีเลยทีเดียวนะคะล่าสุดค่ะใหม่ดาวิกาบอกว่า
หลังจากนี้นะคะจะมีงานต่างประเทศอีกหลายชิ้นค่ะ
แตนบายรอเธอแล้วนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกำลังอยากจับตามอง
นั่นก็คือเรื่องของหัวใจนั่นเองค่ะหลังจากที่งานก็รุ่งนะคะ
แล้วก็ยุ่งมากเนี่ยแล้วก็ได้กลับมาร่วมงานกันกับลุงเต๋อ
หรือว่าพี่เต๋อฉันทวิทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะใหม่ดาวิกาบอกเลยว่า
ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแต่จะมีอะไรพัฒนามากขึ้นหรือเปล่า

มีพรีเซนเตอร์ของเวียดนามนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้ค่ะ พรีเซนเตอร์ต่างประเทศเยอะมากตอนนี้ที่ติดต่อเข้ามา ก็มีบ้างค่ะก็ก็ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ที่มีมีเข้ามาบางประเทศเนี่ยใหม่ได้ไปร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะอย่างแบบเกาหลีอย่างเงี้ยใหม่มีงานเขาก็เกาหลีเวียดนามพม่าอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาจากอย่างแรกเลยก็ละครไทยเราเนี่ยค่ะที่ไปฉายแล้วเขาก็รู้จักดาราไทยเราอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็พอเรามีงานที่นู่นปุ๊บก็ก็มี เขาก็เห็นเราเขาเริ่มสนใจ
ก็ติดต่อไปเป็นพรีเซนเตอร์บ้างติดต่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะคะสนุกสนานเพราะในบทเล่นเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ
ก็ทำให้เจอกันบ่อยมากขึ้นค่ะ

ก็อยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ

พอดีปุ๊บจากลุงเป็นแฟนนะคะ
ก็ให้ลุงเป็นลุงไปก่อนแล้วกันนะคะ
ปากหนักนะคะน้องใหม่ดาวิกาให้ลุงเป็นลุงไปก่อนนะคะ
ระวังเถอะเดี๋ยวลุงจะไปเป็นแฟนคนอื่นนะจ๊ะ
ก็ยังสงวนคำพูดอยู่เนาะเดี๋ยวเรื่องแบบนี้ให้ผู้ชายเขาออกมาพูดกันดีกว่านะคะ
แต่ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้เป็นใจจริงเพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวคุณใหม่ดาวิกา
ดูเหมือนจะผลักจะดันเพราะว่าละครล่าสุดที่เล่นด้วยกันเนี่ย
คุณข้าวน้ำพาวเป็นคนเป็นผู้จัดเองเลยนะ
แล้วคือด้วยความพี่เต๋อไงเข้าถูกทางเข้าหาผู้ใหญ่ก่อนไปตามขั้นตามตอนอย่างนี้
ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูใครๆก็โอเพนนะจ๊ะ